ไปดูอีกคู่หนึ่งแล้วกันนะคะเอี๊ยงสิทธาค่ะมีข่าวคราวนะคะ
เปิดตัวคบหาดูใจกับนักแสดงสาวร่วมช่องน้องนนนี่

เอ้าแต่มีข่าวว่าลดสถานะกันแล้วนะ
คือมาเร็วไปเร็วมาก มาเร็วไปเร็วมากเลยนะ
ทำเอาโซเชียลงงไปเลย

แล้วก็สงสัยด้วยนะว่าการคบหาเนี่ยนะของคู่นี้เป็นการสร้างกระแสเปล่าให้กับละครเรื่องใหม่ที่แสดงด้วยกัน
งานนี้ฝ่ายชายค่ะรีบเคลียร์แบบลิ้นพันละวันเลยนะว่าไม่เป็นความจริง
แค่อยากใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้มากกว่านี้ก่อนก่อนที่จะใช้คำว่าแฟนค่ะ

แล้วก็เป็นช่วงคือพอเราถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่า
เพราะจริงก็คือน้องเขาก็ยังเด็กด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็รู้สึกว่าอยู่กับน้องแล้วมีความสุข

วันนั้นเราก็เลยใช้เวลาด้วยกัน
เพียงแต่ว่าวันนี้ก็คือแบบก็กลับไปอยู่จุดเดิมว่าเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
จริงแล้วผมก็รู้สึกว่ารู้สึก ไม่ค่อยดีนิดหน่อยนะครับ

บางทีละครเขาอาจจะแบบอยากได้มีอะไรอยู่ด้วย

โทษน้องด้วยที่ไม่ได้ออกมาพูดก่อน
ถ้าเขาเจอคนที่ดีเราก็แฮปปี้ครับ

กลับไปเป็นเหมือนเดิมคือกลับสนาเป็นพี่น้องนั่นแหละค่ะ
ก็คุยแบบนั้นสบายใจกันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ